หนึ่งนักแสดงที่เข้ามาสวัสดีปีใหม่ถึงสตูดิโอไทยรัฐทีวีนะคะ
ก็คือคุณแมนการินที่ตอนนี้ค่ะกลายเป็นเจ้าพ่อแห่งศาสตร์ตัวเลขไปแล้วนะคะ
รวมถึงค่ะก็ไม่พลาดที่จะเล่าดวงของวงการบันเทิงในปีนี้ให้เราได้ฟังกันด้วยค่ะ
ยกทีมกันมาสวัสดีปีใหม่แฟนไทยรัฐทีวีกันอย่างพร้อมหน้าเลยค่ะ
สำหรับนักพยากรชื่อดังนำโดยเจ้าพ่อศาสตร์แห่งตัวเลขอย่างแมนการิน
พร้อมด้วยหมอแก้วพัตติมานักพยากรไพ่เหรียญแห่งพลัง
รวมถึงหมอแอ้ค่ะเดอะเมจิกแมนแล้วก็อาจารย์นิ่มเทวจิตสิทธิ์ปู่
ซึ่งนอกจากจะมีคำอวยพรขอให้คุณผู้ชมทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ก็ยังไม่ลืมที่จะส่องดวงวงการบันเทิงไทยในปีนี้ให้ได้ฟังกันอีกด้วยค่ะ
ทั้งเรื่องอุบัติเหตุแล้วก็งานมงคลที่เหล่าคนบันเทิงจะพาเรทสละโสดกันเป็นแถวๆ
รวมถึงดาวรุ่งพุ่งแรงที่จะแจ้งเกิดดังเป็นพลุแตกในปีลิงนี้ด้วยค่ะ
ระวังเรื่องทางน้ำอะค่ะก็อุบัติเหตุทางน้ำใครจะไปถ่ายละครถ่าย
เช่นถ้าพระเอกดาราเก่าๆก็เป็นแอนดิว นะฮะหรือว่าอาร์ตอัษฎานะครับ
ส่วนดาวดาราเทรน ตีหน่อยจะโอเค
ตาจะตีหน่อยเช่นแมนก็ถือว่าอยู่ในตาตีหน่อย
อยู่ที่ความเชื่อของแต่ละบุคคลจริงค่ะ
ส่วนจะเป็นจริงหรือเปล่านั้นก็รอลุ้นภายในปีนี้ดูแล้วกันนะคะส่วนความ